ส่วนอันนี้ค่ะก็เป็นอุบัติเหตุเหมือนกันรถกระบะน่ะ
พอตีวงกว้างแบบนี้มอเตอร์ไซค์ที่ตามหลังมา
สไลด์ไปอยู่ใต้ท้องรถกระบะเลยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะเกือบโดนทับหัวแต่รอดมาได้ยังไงคุณ
คุณคิดดูสิไปอยู่ใต้ท้องรถแล้วถ้าเกิดว่าล้อเหยียบหัว
โอ้โห เนี่ยจังหวะเนี้ย คุณดูให้ดี เนี่ยทั้งตัวไปอยู่ใต้รถแล้ว
ก็ตอนแรกคิดว่าไม่รอดแล้วแต่พอกระบะที่แบบยูเทิร์นไป
เห็นไหมคะคนขี่มอเตอร์ไซค์ลุกขึ้นมายืนได้
ได้แป๊บนึงหลังจากนั้นเขาก็นั่งลงต่อ
แต่ดิฉันดูกระบะอยู่นะกระบะไม่ใช่ไปจอดข้างทาง
หนีไปเลยนะฮะ แต่คนดูคลิปนี้นะตกใจนะ ใช่ค่ะ
นึกว่าต้องโดนทับสักส่วนใดส่วนหนึ่ง
หัวบ้างแหละตัวบ้างแหละขาหรือแขนบ้าง
แต่รอดปฏิหารนะฮะ
จริงค่ะอันนี้เป็นนาทีเฉียดจริงนะคะ
สงสัยตั้งแต่อย่างแรกเลยกระบะคันนี้

แล้วแถมพอเกิดอุบัติเหตุคุณไม่รู้เหรอ
ทำไมถึงไม่หยุดช่วยเหลือคนขี่มอเตอร์ไซค์แต่คุณหนีไปเลย
นี่คือกล้องวงจรปิดตรงแยกนาบินหลานะคะที่อำเภอลำทับของจังหวัดกระบี่ค่ะ
มอเตอร์ไซค์คนนี้คนขี่คนนี้
บางคนเขาบอกว่าใช้แต้มบุญหมดไปแล้ว
คุณอัธพลช่วยเกิดอายุสามสิบสามปีค่ะ
นี่ดีนะเนี่ยที่ไม่โดนล้อรถกระบะทับหัว
แต่เหตุการณ์นี้ค่ะมันเพิ่งเกิดขึ้น
เมื่อวันที่สิบสามที่ผ่านมาตอนบ่ายสามโมงนะ
แล้วกระบะคันนี้ไม่จอดอีกอะขับไปเลย
ถามว่าตัวของคุณอัธพลที่ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นยังไงบ้าง
มีแผลตามเนื้อตามตัวเป็นแผลถลอกค่ะ
มอเตอร์ไซค์ก็เสียหายเล็กน้อยเนี่ยนะคะ
แต่ทีนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดนี้เป็นหลักฐาน

แล้วตำรวจสพลำทัพนี่ฝากรวบรวมหลักฐาน
ตามตัวคนขับกระบะมาหน่อยมาดำเนินคดีตามกฎหมายหน่อยนะคะ